ประชารัฐแล้วเพื่อไทยเขาก็มีการประชุมเหมือนกัน
ใช่ค่ะ จับตามองกลยุทธ์และยุทธศาสตร์ของเพื่อไทยเหมือนกันนะครับ
การประชุมใหญ่ของพักไปจัดกันที่ศูนย์ประชุมและจัดแสดงสินค้านานาชาติ
ที่จังหวัดขอนแก่น นี่ก็ไปกันเยอะแล้วฮะ
ตรงนี้ถือว่าเป็นพื้นที่หลักทางภาคอีสานของฝั่งเพื่อไทยเขาเหมือนกันนะฮะ
บรรยากาศเป็นไปอย่างคึกคักนะครับมีกรรมการบริหารพรรค
สสแก่นำสมาชิกพักและกองเชียร์ใส่เสื้อสีแดงทยอยเดินทางมาร่วมตั้งแต่เช้า
ท่ามกลางมาตรการป้องกันโควิด สิบเก้า นะครับส่วนวาระการประชุมที่เป็นไฮไลท์ก็ต้องจับตาในช่วงบ่ายแล้วฮะ
คือการเลือกตั้งคณะกรรมการบริหารพักแทนตำแหน่งที่ว่าง
และการโหวตเลือกหัวหน้าพักเพื่อไทยคนใหม่คุณ
ซึ่งก่อนหน้านี้มีรายงานนะฮะว่าคุณหมอชลนานศรีแก้วสสจังหวัดน่านเนี่ย
ถูกเสนอชื่อให้ขึ้นมาเป็นหัวหน้าพรรคคนใหม่แทนนายสมพงษ์อมรวิวัฒน์หัวหน้าพรรคคนปัจจุบันนะครับ
ได้มีการสัมภาษณ์นายสมพงษ์อมรวิวัฒน์บอกสั้นว่าวันนี้เตรียมตัวเพื่อมาเซอร์ไพรส์
และขอให้จับตาในที่ประชุมที่จะมีการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญเกี่ยวกับเรื่องของการขับเคลื่อนของพรรคเพื่อไทยนะครับ
ส่วนเลขาธิการพักอย่างนายประเสริฐจันทรรวงทองนะฮะ
บอกว่าคุณสมบัติของคนที่จะมาเป็นหัวหน้าพักต้องเป็นคนที่สามารถเชื่อมรอยต่อระหว่างคนหลายรุ่นได้
มีวิสัยทัศน์ขับเคลื่อนพรรคไปสู่เป้าหมายไม่ว่าใครได้รับการโหวตให้เป็นหัวหน้าพรรค
ก็ถือเป็นฉันธามติทุกคนพร้อมขับเคลื่อนพักไปด้วยกัน
เชื่อว่าคนที่รับเลือกพร้อมทำงานกันหมดทุกคนแหละครับ
วันนี้จะเป็นวันที่ได้เห็นความแข็งแกร่งของพักเพื่อไทย
และมั่นใจว่าจะไม่มีปัญหาในอนาคตเพราะมีการพูดคุยกันแล้วนะ
ส่วนรายชื่อแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของภักดิ์เพื่อไทยเนี่ย
ขอขอยังไม่เปิดคุณแต่ตอนนี้มีมีไหมมีแต่ไม่ขอเปิดนะฮะ
มีสามรายชื่อแล้วเมื่อถึงเวลาเลือกตั้งเดี๋ยวเราจะเปิดรายชื่อทันทีนะครับ
เป็นบุคคลที่สามารถเชื่อมรอยต่อระหว่างคนหลายๆรุ่นได้นะครับ
ไม่ว่าจะเป็นคนรุ่นเก่าหรือคนรุ่นใหม่
แล้วก็สามารถมีวิสัยทัศน์ที่จะขับเคลื่อน พรรคให้ไปสู่เป้าหมายที่ที่เราต้องการได้นะครับ
คือจะเป็นใครก็ตามนะครับที่จะได้รับการโหวตในวันนี้เนี่ย
ถือว่าเป็นฉันธามติของ สมาชิกพรรคเพื่อไทยทั้งหมด
เพราะนั้นแล้วพวกเราพร้อมกัน นะครับพร้อมที่จะเดินทางขับเคลื่อนพรรคไปพร้อมกัน
ส่วนตำแหน่งอื่นของเพื่อไทยไม่ว่าจะเป็นเลขาธิการพักโฆษกภักดิ์
นายทะเบียนพักเหรัญยิกพักเนี่ยเขายืนยันออกมานะจะไม่มีการเปลี่ยนแปลงนะคุณนะ
นอกจากนี้ยังมีการตั้งนายแพทย์สุรพงศ์สืบวงลีแก่นำกลุ่มแคร์เนี่ย
เป็นผอพักแทนนายอนุสักเล็กอุทัยที่ออกไปรักษาตัวด้วยนะครับ
รายงานข่าวแจ้งออกมานะฮะว่าการปรับเปลี่ยนโครงสร้างกรรมการบริหารพรรคเพื่อไทย
อุ้งอิ๊งบุตรสาวของนายทักษิณชินวัฒน์
ที่จะเข้ามาร่วมประชุมพร้อมพูดคุยและให้กำลังใจกลุ่มสสและสมาชิกพรรคด้วย
ส่วนอย่างที่อาจารย์สุภาพคลี่ขจายวิเคราะห์เรื่องของพรรคพลังประชารัฐ
ก็อย่างที่บอกไปว่าเมื่อเช้านักข่าวไปเจอพลเอกประวิทย์วงสุวรรณนะครับ
ถามพลเอกประวิทย์บอกว่าเอ๊ะเมื่อคืนเนี่ยเหมือนมีข่าวแว่วมาเนี่ย
ว่าพูดคุยกันเรียบร้อยแล้วหรือคืนยี่สิบเจ็ดตุลาแล้ววันนี้ยี่สิบแปดตุลา
จะไม่มีประชุมพักหรือเปล่า คุยกันเสร็จสับหรือยัง ค่ะ
พลเอกประวิทย์ตอบว่าไม่รู้ไม่รู้แต่ยิ้มภายใต้หน้ากากนะครับ
ยิ้มภายใต้หน้ากากอนามัยนะฮะ
ขณะที่ทางด้านของนายอนุทินชาญวิรากูลหัวหน้าพักภูมิใจไทย
บอกว่าก็ไม่กล้าให้ความเห็นเกี่ยวกับสถานการณ์ทางการเมืองของพรรคพลังประชารัฐเขา
นั่นก็พักเขาส่วนพักผมเนี่ยก็ต้องเอาตัวเองให้รอดก่อน รอดก่อน

ภูมิใจไทยของผมฮะ ใช่ค่ะแล้วก็แสดงความเชื่อมั่นด้วยนะ
เสถียรภาพของรัฐบาลจะไม่สั่นคลอน
ทำงานในสภาเนี่ยหัวหน้าพักร่วมรัฐบาลทุกคนก็ต้องไปทำความเข้าใจ
ต้องไปคุยกับสมาชิกแล้วก็คุณอนุทินบอกว่า

ก็ต้องรอดูเรื่องการเมืองก็ร้อนแรงต้องติดตามอย่างใกล้ชิดนะครับส่วน